คำแรกไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
คุณผู้ชมมีบิ๊กไบท์ขับแหกโค้งไปนะฮะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บมูลนิธิกับประชาชนก็ไปช่วยกันอยู่
ระหว่างที่ไปช่วยเนี่ยรถกระบะบรรทุกพริกขับ
มาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งชนซ้ำเกิดเหตุซ้ำไปอีก
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งคนครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพ
ทางขึ้นโค้งเขาจันทร์หลักกิโลเมตรที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด
ขาขึ้นจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เกิดเหตุรถกระบะเป็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ก่อนนะ
เหตุแรกเนี่ยรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์แหกโค้งไปชนกับเหล็กข้างถนน
ส่งผลให้คนขับเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ต่อมาทราบชื่อคือนายสมบูรณ์ชุมรำอายุห้าสิบสามปี
หลังเกิดเหตุตำรวจรวมทั้งมูลนิธิเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐาน
แล้วก็เคลียร์การจราจรที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าระหว่างนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาคุณผู้ชม
รถกระบะโตโยต้าสีบรอนทะเบียนพอพานบ่อใบไม้พอพาน
เก้าสี่สามหนึ่ง จังหวัดแพร่บรรทุกพริกขี้หนูมาเต็มท้ายกระบะเลยนะครับ
ที่มีนายวิรุธศรีสุขใสเป็นคนขับขับมาจากไหนก็ไม่ทราบ
แหกโค้งไปชนกลุ่มเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่กำลังช่วยเหลือเหตุการณ์แรกอยู่เนี่ย
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีอีกหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่มูลนิธิบาดเจ็บอีกสี่คน
ขณะนี้นะครับก็เร่งเคลียร์พื้นที่แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุเรื่องของการขับรถกระบะอีกทีนึง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ